คุณผู้ชมคะไปต่อกันอีกหนึ่งเหตุการณ์
ชายวัยเจ็ดสิบปีขึ้นไปหาของป่าบนเขตอุทยาน
รักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัวที่จังหวัดบึงกาฬ
คือขึ้นไปหาของป่าแล้วก็หายไปทั้งคืนเลยนะคะ
ทีนี้ญาติก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ไประดมชาวบ้าน
การค้นหาตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
สุดท้ายเมื่อเช้านี้ไปพบเป็นศพ
แต่ว่าสภาพของศพถูกไฟไหม้ไปหมดเลยค่ะ
นี่เป็นสภาพที่เจ้าหน้าที่ไปพบนะคะ
ตำรวจสภบุงคล้าในจังหวัดบึงกาฬ
เข้าไปตรวจสอบสภาพศพของนายกัณหาโจมวง
อายุเจ็ดสิบปีเป็นชาวบ้านขามเปี้ย

หลังมีชาวบ้านไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่เมื่อวานนี้
ว่าขึ้นไปหาของป่าบนเขาแล้วก็หายตัวไป

เจ้าหน้าที่ไปพบเป็นศพเสียชีวิตในสภาพถูกเผาในศพคว่ำหน้า
คุกเข่าโก้งโค้งอยู่กับพื้นดิน
เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็โดนไฟไหม้ไปหมด

ที่เท้าทั้งสองข้างมีซากรองเท้าบูธ
โดนไฟไหม้จนละลายติดเท้าอะค่ะ
จุดที่พบศพเนี่ยนะคะเป็นพื้นที่โล่งแจ้ง
อยู่ห่างจากสำนักงานเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าภูวัว

แล้วก็ต้องเดินเท้าขึ้นไปบนสรรเขา
ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงจึงไปถึงค่ะ
จากการสำรวจพื้นที่โดยรอบไปพบกระเป๋าสะพายสัมภาระตกอยู่
ห่างออกไปราวห้าสิบเมตรไปพบผ้าขาวม้า
ผูกถังสีขาวห้อยเอาไว้ใต้หน้าผา
ที่มีพึ่งหลวงเนี่ยทำรังขนาดใหญ่เกาะอยู่บริเวณนั้น
ไปสอบถามนางสลิดพรมวงอายุหกสิบปี
เป็นภรรยาของนายกัณหาเล่าค่ะว่า
หลังจากกรีดยางเสร็จทุกวันผู้ตายก็จะขึ้นไปหาของป่า
กลับกับกลุ่มเพื่อนไปแบบนี้เป็นประจำทุกวันเลยค่ะ
บางครั้งก็ได้เห็ดบางครั้งได้หน่อไม้แล้วก็ได้รังพึ่ง
โดยจะกลับเข้าบ้านในช่วงเย็นของทุกวัน
แต่เมื่อวานไม่เห็นกลับมาคือผิดปกติ
ก็เลยไปแจ้งผู้นำชุมชนไปแจ้งเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ออกตามหาจนพบกลายเป็นศพแบบนี้นะคะ
จากการตรวจสอบสภาพศพเจ้าหน้าที่คาดว่านายกันหา
อาจจะก่อไฟเพื่อลนรังพึ่ง
แต่ว่าขณะนั้นพึ่งอาจแตกรังบินเข้ามารุมต่อย
ทำให้นายกัณหาทิ้งสัมภาระแล้วก็วิ่งหวังจะเอาตัวรอด
แต่หนีไม่พ้นล้มลงกลางลานโล่ง

อาจจะทำให้ผู้ตายเจ็บปวดจนสิ้นใจนะคะ
ก่อนที่ไฟที่ก่อเอาไว้ไล่พึ่งเนี่ย
จะลุกลามมาไหม้ศพซ้ำทำให้อยู่ในสภาพดังกล่าวนี้ค่ะ